กู้ภัยเข้ารื้อซากสะพานถล่มได้กลิ่นเน่าต้องสงสัยครับคุณผู้ชมครับ
เร่งประสานสุนัขดมหาที่มาของกลิ่นนี้นะครับ
จากเหตุการณ์สะพานยกระดับอ่อนนุษย์ราชกระบังครับ
พังถล่มลงมาทับรถยนต์แล้วก็บ้านเรือน
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยสองราย

ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดนะครับ
ขณะเดียวกันครับการเก็บกู้
หรือซากสะพานที่พังถล่มลงมา

ซากคานสะพานนะครับแล้วก็รวมถึงเหล็กด้วย
เจ้าหน้าที่เนี่ยทีมกู้ภัยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องประชุมวางแผนในการเข้ารื้อถอนนั่นเองครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ได้วางแผนเข้ารื้อซากรถกระบะอีกหนึ่งคันครับ
นอกจากนี้ทีมเจ้าหน้าที่ยังได้กลิ่นไม่ปกติ
ใต้ซากสะพานอ่อนนุษย์ลาดกระบังถล่มลงมานี่แหละครับ
โดยทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยได้ประสานสุนัขดมกลิ่น
เข้ามาตรวจสอบว่าเป็นซากสัตว์หรือว่าเป็นคนนั่นเอง
ถูกต้องครับตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยยังไม่รับแจ้งคนสูญหายนะครับ
ตอนนี้ถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานให้ผู้ชมได้ทราบนะครับ
ตอนนี้สุนัขดมกลิ่นก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อย
เพื่อไปหาต้นต่อว่ากลิ่นที่ออกมานั้นเนี่ยเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์นั่นเองครับ

ต้องอีกนาน มันใหญ่มากมันกินพื้นที่ตั้งห้าร้อยเมตรใช่ไหมครึ่งกิโลอะ
แล้วคือมันเป็นงานหนักทั้งนั้นเลยปูนทั้งแท่งเลยค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งปลูกสร้างที่มันใหญ่มาก ใช่
แล้วตอนขึ้นไปมันต้องใช้เครื่องจักรตอนยกเนอะ
ใช่ คือวิธีการของเราอะคือเหมือนกับว่าเขาหล่อบล็อกมาจากโรงงานเสร็จปุ๊บก็เอามา
ค่อยเอามาประกอบหน้างานยกวางยก
วางยกวาง ใช่ เหมือนต่อจิ๊กซอว์ ประมาณนั้น

โอ้โหมดได้ดูแบบคลิปอีกอันหนึ่งไหมที่แบบ
ใช่น้องมิ้นที่มีมอไซค์แล้วก็รถแบบเฉียดฉิวมากนิดเดียวอะ

ใช่แล้วก็มีแบบผู้ชายเหมือนกับกระชากแฟนตัวเอง
เขาวิ่งเขากระเด็นลงมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็ล้ม
นั่นแหละอันนั้นคลิปนั้นนี่แบบโอ้โหวินาทีเฉียดตายมาก

นะฮะเส้นยาแดงแผลแปดมากเลยนะครับผม
โอ้นะฮะ ก็ เป็นกำลัง ใจกับเจ้า ที่ด้วย ซึ่ง ก็บอกว่าตอนนี้มีแต่ข่าวมันน่ากลัว คน หมดใช่ไหมน่าหดหู่ น่าเศร้า
คนเรามันยังไม่ถึงที่ตายนี่ก็ยังไม่ตายเนอ

จริงถ้าสมมุติไม่มีคานมารองรับอะไรจะเกิดขึ้น
แล้วนั่งอยู่บนรถกันสองคนคนเสียชีวิตก็มีเห็นไหม

ใช่ นะแล้วรถที่แบบอยู่ที่น้องมิ้นที่เห็นน่ะแบบเฉียดแบบฝั่งคนขับด้วยนะมด
เฉียดไปแบบด้านแบบเฉียดหูเอาง่าย
เฉียดหูถ้าคานนั้นหล่นลงมาที่รถปุ๊บเรียบร้อยเลย

ถ้าหล่นมาข้างรถเรียบร้อยคนขับเรียบร้อยเลย
แต่ก็รอดมาได้นี่ปฏิหารมากนะครับ
หอนไปเลยเหมือนกันนะมินว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นคงไม่กล้าขับรถผ่านแบบ

เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงไว้ค่ะ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา